เซียกู๊ดกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเขาเพิ่งจัดปาร์ตี้สละโสดและพวกเราสามคนก็เพิ่งส่องในแบบในงานเข้ามาเรียบ ร้อยแล้วนะคะ เอ๊ ยดี
เราจะไม่พูดเรื่องนั้นนะเก็บเอาไว้ในใจนะคะบรรยากาศงานเนี่ยมีครบทุกรสเลยสนุกแล้วก็ซึ้งอบอุ่นด้วย
วันงานวันนั้นค่ะมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทมาร่วมงานกันมากมาย

คุณแม่ชมชมพู่อารยาควงคุณสามีคุณน็อตวิสรุธมาด้วยนะฮะ
นอกจากจะมาร่วมยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงกันแล้วก็อดแซวไม่ได้
คือแม่ชมนี่นะโพสต์ภาพคู่กับพ่อน็อต
งานนี้ก็เลยโดนแซวว่ามาร่วมงานยังไงให้หวานกว่าเจ้าของงาน
ล่าสุดแม่ชมออกงานอีเวนต์เราขอแซวคุณแม่ชมเรื่องนี้ซะหน่อยนะ
แม่ชมจะตอบเรื่องนี้ยังไงบ้างไปฟังแม่จ้ะ

บรรยากาศก็คือไม่ใช่งานแต่งนะคะ

ก็เป็นงานแบบงานเลี้ยงสละโสดอะไรอย่างเงี้ยก็อบอุ่นก็

ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้
แบบอะไรอะไม่ค่อยได้ลงอะไรชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้
ก็เลี้ยงลูกทำงานกันไปอะไร

นานๆทีก็จะแบบว่า feedback ก็จะเยอะนิดนึง
ก็เป็นการบินไปต่างประเทศทริปแรกนะ
หลังจากคลอดน้องอะไรนะเอบิเกลนะคะทริปนี้บอก

คือแม่คุณพลอยดูตาค้างมาแล้วเออเนี่ยชุดแม่ชมนะอุ้ยไม่ธรรมดา ใช่คุณจะไปเอฟตรงไหน คุณขวัญแสบตาใช่ไหม จะไปหาเอฟไหนอะ โอ้แสบตาอยู่นะ

แต่ละลุคเนี่ยแม่ฟาดแบบไม่ยั้งเลย

แม่ชมบอกด้วยว่าดีใจที่ได้ไปเยือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถึงกับขอลูกเลยบอกว่าลูกอยู่บ้านกันก่อนนะ
แม่ขอไปทำตามแพชชั่นของแม่ก่อนนะจ๊ะลูกจ๋า
ตลอดการไปอยู่เจ็ดวันห่างลูกทั้ง๓
แม่บอกว่าก็คิดถึงลูกมากเลยนะ
แล้วทริปนี้นะคะคุณชมพู่ใช้เวลาที่นั่นแบบคุ้มค่าทุกนาทีเลย
ทำงานตลอดไม่มีเวลาแวะเที่ยวเพราะว่าอะไร
อยากจะรีบกลับมาหาลูก

จอยคือต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็น passion ของเราจริงอะค่ะ
เพราะเราชอบจริง

ก็คิดถึงแหละเออก็ ก็คิดถึงแล้วก็

ตอนแบบแล้วไปส่งกันหมดเลยเนาะที่สนามบิน

คนโตก็ติดมากอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
มันก็คือมันต้องมันก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันก็แบบตรงนี้มันเป็นความฝันของแม่นะลูก
ก็นั่นแหละค่ะก็รีบไปรีบกลับ
ลูกก็รักแต่แฟชั่นก็อยากต้องทำตามฝันตามฝันนะคุณผู้ชม
เป็นมือใหม่แหละแต่ว่าเตรียมผลิตคอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์พี่สายที่พาน้องเกลเอามาให้เหล่า เอฟ ซี ได้ชมตามคำเรียกร้องกันด้วยนะคะ
แล้วก็งานนี้บอกว่าใครที่เป็นเอฟซีครัวยายหนิงแม่คุณชมพู่เนี่ยนะ
ยูทูบเบอร์ป้ายแดงเลยงานนี้แม่ชมบอกว่าคลิปยังไม่ทันเปิดตัวนะแต่ตอนนี้มีอะไรรู้ไหม
ลูกค้ารอเจาะคิวคุณแม่เอาไปรีวิวหน่อยสิคะ
นี่รอลอกกันบ้านเลยนะ จะเอาไปทำกับข้าวให้แฝดกินเหมือนกัน โดยเฉพาะอาหารอีสานคุณผู้ชมค่ะ
รอดูเลยนะดูซะก่อนการไก่อบปี๊บเขาเนี่ย ไม่ใช่เรื่อง ง่าย ๆเออ อบ ปี๊บคุณผู้ชม อะคุณผู้ อืมไม่ใช่อบโอ่งนะ อบปี๊บนะเออ ดังมากนะ อบปี๊บนะ เขาบอ กว่าหอ มมาก